ทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ช่วงที่ตำรวจคุมตัวผู้กำกับโจ้ไปฝากขัง
ตอนนั้นคุณผู้ชมจำได้นะว่ามีพระรูปหนึ่ง
ก็คือพระอานนท์พระลูกวัดในจังหวัดนครสวรรค์
ถือข้าวถือน้ำนำไปให้ผู้กำกับโจ้

แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าสำนักพระพุทธศาสนา

ส่งหนังสือให้ตักเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผย
จากนายสิบปวรแก้วงามรองผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในฐานะโฆษกพศเนี่ยบอกว่า
ทางสำนักพุทธได้ประสานไปยังวัดต้นสังกัดของพระรูปดังกล่าวแล้ว
ตักเตือนเพราะว่าถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ส่วนจะตักเตือนด้วยวิธีใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าคณะผู้ปกครอง
จะพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ
แต่จะต้องตักเตือนเพิกเฉยไม่ได้เพราะว่าถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
รองผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกอีกนะคะ
ว่าการให้กำลังใจก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
แต่ก็ต้องดูที่ความจำเป็นและความเหมาะสมด้วย
แม้ไม่สามารถพูดได้ว่าผิดพระธรรมวินัยหรือไม่
แต่ก็ต้องยอมรับว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม

นุการเจ้าคณะนครสวรรค์เนี่ยไปพูดคุยไปตักเตือน
และพระอานนท์ด้วยวาจาไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็ยังห้ามไม่ให้พระอานนท์ไปยุ่งกับเรื่องนี้อีก
แล้วก็ไปปรากฏตัวที่โรงพักอีกนะคะ
สุดท้ายก็ได้รับการตักเตือนอีกรอบ
ครับ คุณผู้ชมครับต้อง